อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เราเป็นห่วงเช่นเดียวกัน
แล้วก็ต้องเตือนต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะภาคใต้
เรื่องของฝนมาหนักมาเยอะจริงนะคะ
หลายจังหวัดนะคะตรวจสอบกันหน่อยนะคะ

จุดนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าน้ำท่วมถึงขั้น
พอท่วมโรงพยาบาลทีนี้จะต้องขนย้ายผู้ป่วยออกแบบนี้
ทุลักทุเลนะคะเนี่ยค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิใต้เต็กตึงนะคะ
เคลื่อนย้ายผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ออกจากบ้านไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ
หลังจากน้ำเข้าท่วมบ้านบางหลังและทีนี้หลังคาก็รั่วเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เตียงผู้ป่วยก็เปียกไปนะคะส่วนถนนที่ตอนนี้ค่ะ
ใช้การได้ค่อนข้างลำบากนะคะถนนสายนครศรีธรรมราช
มหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราชในอำเภอเมืองน้ำท่วมถนน
สัญจรยากลำบากใครผ่านไปก็ต้องใช้ความระมัดระวังแบบนี้
และระหว่างที่กู้ภัยคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรปรากฏว่า
มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะกับรถสองแถวเนี่ยค่ะ
ถูกน้ำซัด ไปติดอยู่กับรั้วแบบนี้ค่ะ โอ้โห ครับ
คนขับหนีออกมาได้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่เห็นแบบนี้แล้วอย่านะคะอย่าคิดว่าน้ำมันตื้น
แล้วจะไม่มีไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะน้ำมันแรงค่ะ
ส่วนที่อำเภอช้างกลางชวางพิปูนมีฝนตกตลอดทั้งคืน
จนทำให้ปริมาณน้ำมากสุดในรอบสิบปีท่วมพื้นที่ทางการเกษตร
กระแสน้ำค่ะซัดต้นมะพร้าวที่ชาวบ้านปลูกไว้
หักโค้นพังเนี่ยค่ะพังต่อหน้าต่อตาแบบเนี้ย
ได้รับความเสียหายนะคะจากนครศรีธรรมราชมาที่สงขลาค่ะ
อำเภอรัฐภูมิรัฐภูมิเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
น้ำท่วมและแห้งสนิทไปแล้วนะคะ
เมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง
หนึ่ง สอง นับจนถึงวันนี้ค่ะสองวัน
ท่วมซ้ำอีกแล้วรอบสองค่ะและทีนี้หนักกว่าเดิมนะคะ
โดยเฉพาะตำบลกำแพงเพชรน้ำท่วมถนนที่เป็นเส้นทางเข้าออก
ที่จะมุ่งหน้าไปสตูนต้องปิดการจราจรค่ะทั้งสองฝั่งนะคะ
ส่วนโรงเรียนบ้านไซคลองหลังจากเมื่อวานนี้เปิดเรียนได้หนึ่งวัน
น้ำก็มาอีกนะคะต้องปิดเรียนอีกทีนี้ไม่มีกำหนดเลยนะคะ
อาจารย์บอกว่าน้ำท่วมรุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี
คือครั้งล่าสุดที่เขาบอกย้อนไปก็คือปีสามแปดค่ะ
ขณะที่ทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ห้าจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย

เพื่อไปช่วยเหลือประชาชนขนย้ายสิ่งของไว้บนที่สูง
รวมทั้งเตรียมพร้อมกำลังนะคะไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะกำลังพล
ส่วนที่สุราธานีตำบลท่าอุแทอำเภอกาญจนดิต
น้ำล้นตลิ่งมาจากคลองชลประธานค่ะเข้าบ้านประชาชนนะคะ
น้ำตรงนี้อยู่ที่ประมาณหกสิบเซนติเมตรก็สองฟุตกว่านะคะเลยเข่านะคะ
มีท่าทีว่าจะสูงขึ้นเรื่อยด้วย
ตอนนี้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้วประมาณยี่สิบหลังคาเรือน
ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะนายวิชวุฒิจินโตลงพื้นที่ให้กำลังใจนะคะ
ให้กำลังใจคนนี้ก่อนนะคะจริงท่านลงพื้นที่ให้กำลังใจหลายคนแหละ
แต่ท่านนี้ค่ะนางสวนี ศาสนะอายุหกสิบปีนะคะ
ลมแรงบ้านเนี่ยถูกต้นมะพร้าว โค่นล้มใส่แบบนี้ในบ้านไม่เหลืออะไรเลยค่ะ

ใช่ค่ะท่านผู้ว่าก็ลงไปให้กำลังใจนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าขณะที่อยู่ภายในบ้านกับหลานสาว
ได้ยินเสียงต้นไม้มันหักโค้นใส่หลังคาโอบหลานเอาไว้นะคะ
ไม่ให้หลานเนี่ยได้รับคือให้ปลอดภัย
แล้วก็พากันวิ่งออกจากบ้านเพราะกลัวบ้านมันจะพังถล่มลงมาอีกนะคะ
ส่วนตอนนี้ค่ะที่สุราธานีน้ำท่วมแล้วหกอำเภอนะคะ
ผู้ว่าได้รับรายงานจากกรมอุตุเพิ่มเติมด้วย
บอกว่ามีการรายงานปริมาณน้ำในแม่น้ำตาปีตอนนี้
อยู่ในระดับระดับระมัดระวังเป็นพิเศษ
รองรับน้ำได้อีกเพียงห้าสิบสามเซนติเมตรเท่านั้น
วันนี้ค่ะน้ำอาจจะล้นตลิ่ง
ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่แม่น้ำตาปีตอนล่าง
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะติดตามพยากรอากาศอย่างใกล้ชิด
และตอนนี้เองนะคะใครที่อยู่บ้านในพื้นที่
ที่บอกไปสุราธานีนครศรีธรรมราชและสงขลา
ข้าวของไว้ก็ดีโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำค่ะ